ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ ความแซ่บของคุณแม่บุ๋มปนัดดา
ถึงแม้ว่าแม่เนี่ยจะเป็นสาวไซส์พลัสมีเนื้อมีหนัง
แต่บอกเลยนะคะว่าแม่นี่พลิ้วมากมาพร้อมกับความธรรมแมง
ล่าสุดนี่ทำวงการบันเทิงของเราสั่นสะเทือนอีกครั้ง
ซึ่งแม่บุ๋มบอกเลยนะว่างานนี้เนี่ยทุ่มเทมากนะคะ
แถมในงานบิ๊กเมาเท่นก็เตรียมจะไปโยกให้เวทีสั่นสะเทือนกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะได้เปิดเต้นกันสนุกสนานอย่างนี้ค่ะ

ชอบแม่มากอะมาในลุคนี้ปังมาก
เป็นการจับคู่ที่ถูกคู่สุดดูคุณดูสิโอ้โหดี
เดี๋ยวเชื่อว่าลูกเนี่ยต้องออกมาโคเวอร์ท่าเต้นกันอย่างแน่นอนนะ

ส่วนกระแสกับสาวเอวบางร่างน้อยหุ่นนางแบบ
บุ๋มบอกเลยนะว่าเอ้าสไตล์ใครสไตล์มัน

ถึงสาวไซส์พลัสทุกคนนะคะว่าต้องมั่นใจอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ
คือถ้าเราไม่ได้แบบเป็นแนวน้องๆแบบสวยๆใสๆหุ่นนางแบบตัวสูงๆยาวๆแต่เราเป็นสไตล์
เนี่ยก็คือทรงนาฬิกาของเราอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ย
เนี่ยก็ทรงนี้อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นคุณมีความสุขกับตัวเองก็พอแล้ว
จริงนะคุณผู้ชมค่านิยมของเรื่องหุ่นผอมเนี่ยมันควรจะต้องหมดไปได้แล้ว
ผู้หญิงจะสวยหรือไม่สวยมันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างภายนอกมันอยู่ที่ในนี้ค่ะ
ในหัวใจในจิตใจของคุณถ้าคุณสวยจากภายในเนี่ยมันก็จะส่งผลออกมาจากข้างนอกให้
คนอื่นได้เห็นได้รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่สวยขนาดไหน
ใช่ค่ะจิตใจดีคิดดีแล้วนะคะการแสดงออกมาเนี่ยนะก็ต้องดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่แบบไปคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะตามในสื่อโซเชียลอันนั้นบันเทิงไทยรัฐเราก็ย้ำเตือนนะคะ